กลับมาช่วงนี้นะคะเรียกได้ว่าครบหนึ่งร้อยวันแล้ว
สำหรับการจากไปของดาราสาวคุณแตงโมนิดาค่ะ ก็มีการทำบุญครบ หนึ่งร้อย วันด้วย
แล้วก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะนี่แหละค่ะที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
กลุ่มแฟนคลับเนี่ยก็มีนางสาวมาดีพัทรนนทนันค่ะ
เป็นประธานชมรมริบบิ้นขาวแล้วก็ชาวชุมชนพิบูลสงครามหนึ่ง
เขาไปจัดงานนะคะครบรอบหนึ่งร้อยวันการเสียชีวิตของคุณตังโมค่ะ
โดยมีพี่ต่อยเนี่ยก็คือพี่ชายคุณตังโมนายดายศเดชจบเนี่ย
ไปด้วยก็เป็นตัวแทนของครอบครัว เป็นประธานในพิธีค่ะ นี่ฮะ ครับ
ในงานมีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนห้ารูปนะคะจากวัดปากน้ำนนทบุรี
และวัดพระพลาสิริวิทยามาสวดบังสกุลอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนะคะ
โดยทางด้านประธานชมรมริบบิ้นขาวบอกว่าหลังจัดงานครบหนึ่งร้อยวันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวชมรมเขาจะ มีจัด กิจกรรม ต่อไปก็ คือการทำบุญ ให้กับเด็ก พิการมีความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่ามันน่า จะเกิดจาก
เพราะคุณตังโมชอบการทำบุญ กับเด็กพิการค่ะอะไรบางอย่างกับ ทาง
แล้วก็เรื่องของคดีความเนี่ยเขาก็บอกว่าคือหลายคนก็อยากให้มันจบเร็ว
ถึงแม้ว่าทางกลุ่มจะไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่จะยอมรับผลการตัดสินของศาลและการทำงานของตำรวจ
ส่วนสาลาแห่งนี้ทางกลุ่มจะขอทางเทศบาลนครนนทบุรี
ตั้งรูปของคุณตังโมนิดาจนครบวันที่น้องตกเรือและเสียชีวิต
ก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะ คือจะขอให้ตั้งให้ครบปีหนึ่งนะฮะ
เห็นภาพที่พี่ต่อยมองทอดสายตาไปที่แม่น้ำนะ
ก็ถามพี่ต่อยคิดอะไรพี่ต่อยก็บอกว่าคิดถึงน้องสาวนะครับ